ติดตามข่าวกันต่อนะฮะในข่าวเช้าไทยรัฐกับเราสามคน
แล้วก็ล่ามภาษามืออาจารย์พระวันแสงสุนทรด้วยนะครับ
คุณผู้ชมเรามาตามกันต่อเรื่องของปัญหาอาหารกลางวัน
ของเด็กกันหน่อยนะฮะย้ายกันไปย้ายกันมาไม่จบไม่สิ้น
สุดท้ายครูอ้อมก็อยู่ที่เดิมนะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
แต่ว่าฝากฝั่งที่เขาถูกกล่าวหาคือป้าแต๋วเป็นแม่ครัว
ที่ไปผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเปล่าให้เด็กกินก็มีภาพออกมา
แต๋วไปท้าสาบานต่อหน้าพระถ้าป้าทำอย่างนั้นจริง
ขอให้มีอันเป็นไปนะครับไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมนะครับทีมข่าวต้องลงพื้นที่ไป
โรงเรียนวัดใหม่วงเดือนครับนะฮะคุณครูอ้อมก็ไปเซ็นรับทราบคำสั่งย้าย
กลับมาสอนตามปกติแล้วก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
รวมถึงกระแสโซเชียลช่วยปกป้องยืนยันว่าจะเป็นครูที่ดีต่อไป
จะตั้งใจสอนหนังสืออย่างดีที่สุดแต่หากถามว่ายังมีความกังวลอยู่หรือไม่
นั้นก็ยอมรับว่ากังวลบ้างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นที่โดนข่มขู่ไป
แต่ว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆ
คนกราบขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็ ดีใจที่ได้กลับมาสอนเด็ก
ตอนแรกก็ให้ย้ายไปนู่น แล้วก็ เมื่อมารู้เมื่อคืนเพราะว่าพอสุเทพโทรแจ้ง
แล้วก็ยังไม่เห็นหนังสือเนาะเราก็เลยไปทำงานตามปกติ
นั่นแหละเราก็เลยพอไปถึงนู่นก็หนังสือเขาบอกว่าหนังสือมานี่แล้วก็เลยกลับมาที่นี่ เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือให้ถามผู้ปกครองเอาพี่ไม่สามารถตอบได้แล้ว แต่เราไม่กลัวเราเราเราเราเริ่ม
ลิกระแวงยังหมายถึงว่าแบบเราเริ่มเลิกกลัวหรือยัง ไม่ ก็ยังระแวงเพราะว่ายังระวังตัวอยู่เนอะ ทางด้านของนางสาวละออวิไลนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขต

แล้วก็ให้ข้อมูลเชิงลึกเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอาหารกลางวัน

แต่ว่าต้องตอบคำถามหลายภาคส่วนในตอนนี้
หลังจากนี้ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งอะไรอีกแล้วนะครับ
ประเด็นแรกที่ทำสถานการณ์แรกที่เอาน้องไปเมื่อวานไปทำหน้าที่ไปทำงานไปเป็นคณะทำงานนะคะ แต่ว่าไปแล้ว
การทำความเข้าใจก็อาจจะเป็นประเด็นที่เรายังไม่ได้อธิบาย นะคะยังไม่ได้อธิบายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

มันก็เหมือนแบบเอ้าทำไมย้ายคนดีล่ะ
คนช่วยปกป้องเรื่องของการโกงทำไมต้องโดนย้าย

ก็เลยคุณครูอ้อมกลับมากลายเป็นผอต้องไปชี้แจง
ช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็ลงพื้นที่เหมือนกัน
ไปตรวจสอบเรื่องจริงที่โรงเรียนนี้พบว่า
แม่ครัวมีการเปลี่ยนเมนูอาหาร
ลดต้นทุนอาหารกลางวันซึ่งกระทบต่อเด็ก

แสดงถึงความบกพร่องของผอโรงเรียนที่ปล่อยปะละเลย

ส่วนเรื่องการโยกย้ายคุณครูโดยที่ไม่มีเหตุผลก็ต้องมีการสอบเหมือนกันเพราะว่า
ถือว่าครูอ้อมเป็นผู้ที่ตีแผ่ความจริงเรื่องอาหารกลางวัน
ส่วนเรื่องของการปาเลือดข่มขู่ก็ต้องปล่อยให้ตำรวจทำหน้าที่ในการหาตัวผู้ก่อเหตุ
ทางด้านป้าแต๋วไปถามป้าแต๋วบ้าง
แต๋วคือนางพันธิพาเอี่ยมละเอียดเป็นแม่ครัวของโรงเรียน

ไปนั่งสาบทสาบานต่อหน้าหลวงพ่อเสียรวัดวงเดือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ว่าการทำอาหารกลางวันที่มีปัญหาปรากฏในภาพข่าวให้เด็กกินแค่บะหมี่ผัดธรรมดาเนี่ย

ถ้าเป็นเช่นนั้นขอให้ฉันเนี่ยนะมีอันเป็นไป
วันที่ผัดมาม่าที่มันข่าวออกมาว่ามันไม่มีเส้นมันมีแต่เส้นไม่มีหมูไม่มีไข่วันนั้นน่ะลูกสาบานเลยว่ามันมีทั้งเส้นทั้งไข่ทั้งหมูทั้งผักถ้า

ที่เขาว่าก็ขอให้ลูกมีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน แต่ถ้า แต่ถ้า ลูกไม่ได้ ถ้าลูกไม่ได้ทำผิดก็ขอคนที่กล่าวหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็ให้มันสะท้อนกลับไปในวันเดียวกันเหมือนกัน สาธุ แล้วให้ถามด้วยว่า เอาพูดอะไร

มีอันเป็นไปในวันเดียวกันเหมือนกัน คือจริงจริงคำสาบานนี่มันคือ
คำสาบแช่งไหม โอ้โหนะฮะก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะ
เรื่องของหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างที่เป็นพงเป็นผักในบะหมี่
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะต้องรอตรวจสอบด้วยทีนี้ป้าแต๋วเองก็
ยินดีให้ตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วก็ดีเอนเอบนถุงเลือดด้วย
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนลงมืออย่างไรก็ตามเรื่องของการปลาเลือด
ข่มขู่ครูอ้อมต้องรอผลตรวจสอบจากเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันฝ่ายครูที่จะทำเอกสารกับเรื่องของงบประมาณอาหารกลางวัน
ร้องเลยร้องไห้เลยเปิดใจกับนักข่าวอันนี้คุณครูที่ทำงบนะค่ะ
ร้องไห้เปิดใจกับนักข่าวบอกว่าตอนนี้เครียดมากเพราะถูกชาวบ้านกดดันทุกวัน
เสียใจเหลือเกินไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยเพราะชาวบ้านเนี่ย
ให้กำลังใจแต่ครูอ้อมแต่ไม่เคยถามฉันเลยว่าฉันรู้สึกอย่างไรบ้าง
จึงยื่นเอกสารขอย้ายตัวเองออกจากโรงเรียนนี้คุณครูย้ายออกจากที่นี่สามคนนะครับ
ขอย้ายสามคนแล้วมีครูที่เป็นถึงรองผอยื่นใบละออกอีกหนึ่งคนด้วย
ใจเนี่ยห่วงเด็กเหมือนกันแต่ถ้าโรงเรียนไม่ต้องการก็ยินดีจะไป
ยืนยันเอกสารทั้งหมดทำถูกต้องเป็นปัจจุบันทั้งหมดเรื่องที่มีการผิดพลาดอาจจะมีบ้าง
เพราะคุณครูนั้นจบมาซึ่งจบครูแต่ว่าไม่ได้เรียนจบกฎหมายมาครับ

ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกคน

เอาตรงนะไม่รู้แหละว่ามันไปตกหล่น

หรือไปผิดพลาดที่ตรงจุดไหนใช่ใช่

แต่คนที่ทำได้คือคนต้องมีอำนาจมากพอ
ต้องมีอำนาจมากกว่าคุณครูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
มีคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนข้อมูลได้เซ็นเอกสารได้
หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้คุณครูนั้นมีกำลังใจในการสอนเด็กต่อไป
ใช่แล้วก็อยากให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง
แล้วก็ตรวจสอบอย่างแท้จริงด้วยนะคะ
เพราะว่าเรื่องประเด็นอาหารเนี่ยคือมันเรื่องสำคัญนะคุณ
มันคือปัจจัยสี่คนเราไม่กินก็ตายนะคะ

ประเด็นปัญหาอาหารกลางวันเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ต่างจังหวัด